คุณผู้ชมครับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้จะถึงวันพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตเจ้าวาดวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาแล้วนะครับ
หลวงพ่อคูณท่านมรณภาพไปกว่าสามปีแล้วนะครับด้วยสุริรวมอายุเก้าสิบสองปีเจ็ดสิบเอ็ดพรรษา
วันนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นจะพาไปเปิดใจแอดคาราบาวศิลปินเพลงเพื่อชีวิตชื่อดังผู้แต่งแล้วก็ร้องเพลงหลวงพ่อคูณซึ่งบทเพลงนี้โด่งดังมากว่ายี่สิบปีติดตามจากรายงานครับ
เชื่อได้ว่าคงไม่มีใครไม่เคยได้ยินเพลงหลวงพ่อ
คูณของวงคาราบาวที่โด่งดังมากๆเพลงนี้ซึ่งแต่งโดยพยับคำพันธ์นายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องและพระบูชาไทยช่วยกันเรียบเรียงทำนองและขับร้องโดยวงคาราบาวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเวลากว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วที่เพลงนี้โลดแล่นด้วยจังหวะคึกคักในสังคมไทย โดยศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงแอดคาราบาวเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
เป็นเพลงที่แสลงหูแสลงใจนักการเมืองยุคนั้นมากๆ ในนั้นมันมีว่าชั่วดี ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเขกโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดี
เข้ามาพวกรัฐมนตรีสอสอตัวดี กูจะให้พร
นี่แหละตรงนี้ที่มันแสลงใจเวลาผมไปร้องต่อหน้า
มีงานของรัฐมนตรีอะไรหรือว่าสอสอเขาก็จะขอร้องว่า

กลับไปถึงที่มาของเพลงหลวงพ่อคูณ
คุณพยับคำพันธ์เคยให้สัมภาษณ์ว่า
เกิดจากแรงศรัทธาที่ได้เข้าไปเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณ

และเกือบทุกครั้งที่มีนักการเมืองไปหาท่าน
หลวงพ่อคูณก็มักจะพูดว่า
ไอ้นายเด้อมึงเข้าไปเป็นสสแล้วไปเป็นนายกแล้ว
มึงอย่าโกงชาติกินเมืองนะสงสารประชาชนบ้างเด้อ
ประกอบกับช่วงนั้นมีการประท้วงรัฐบาล
แอดคาราบาลซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณ
คุ้นเคยกันก็ไปประท้วงกับเขาด้วย
ช่วงนั้นอินจัดถึงขั้นจะตัดนิ้ว
ทำให้คุณอาพยับรีบขับรถมาจากกาญจนบุรี
ไปห้ามถึงหน้าสภาและได้คุยกัน
กระทั่งศิลปินเพลงเพื่อชีวิตจึงขอให้แต่งเพลงให้
คุณอาพยับจึงเกิดปิ๊งไอเดีย
เนื้อเพลงนี้ขึ้นมาภายในเวลา ยี่สิบ นาที
แล้วโทรหาแอดคาราบาลทันที
มาที่เวทีเลยลูกทุ่งกำลังเล่นอยู่

มานั่งอยู่บนเวทีพวกเราต้องเล่นเลยเดี๋ยวนั้นเลย

ให้ร้องสองครั้งเลยท่านชอบอยู่แล้วท่านชอบเพลง

และกลายมาเป็นอีกหนึ่งเพลงในตำนานของวงคาราบาล
น้าแอดยังได้เผยถึงความประทับใจในเนื้อหาของเพลงนี้
ซึ่งผนวกกับแรงศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์
และความเป็นพระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นผู้ให้
และใช้ชีวิตสุดสมรรถะของหลวงพ่อคูณ
เจ้าอาวาสแห่งวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชศรีมา
ท่านเป็นพระที่มีแต่ความเมตตา
ท่านเป็นพระพระผู้ใหญ่ที่เป็นอริยเจ้าที่ที่มี
มีจิตใจที่ดีงามในเรื่องของการเอื้ออาทรต่อสังคม
ตัวท่านเองกับปีกวิเวกท่านนอนอยู่
ใครไม่รู้หรอกท่านนอนอยู่ใต้บันได
เวลาเราขึ้นไปเนี่ยเราจะขึ้นไปข้างบนไป

ท่านนอนอยู่ข้างใต้ใต้บันไดห้องเล็ก มันอยู่ง่ายๆ
แม้กระทั่งในช่วงมั่นปลายชีวิตของหลวงพ่อคูณ
คือปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งท่านเริ่มอาพาธ
แต่ก็ยังเมตตาให้แอดคาราบาล
เยี่ยมที่วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งทุกครั้งท่านก็จะสอนและพยายามยื่นแขนมาหาเสมอ
แต่ว่าพอเราไปเนี่ยคือหลวงพ่อเนี่ยแปลกอย่าง
พอไปเนี่ยท่านให้เข้าพบทุกที
ลูกศิษย์วัดก็ไปบอกให้บอกแอดมาหลวงพ่อจับหน่อยรูปหัวหน่อย
ผมนั่งอยู่ข้างฝาท่านท่านเอามือซ้ายยกขึ้นไป
เป็นพระที่เข้าหาง่ายเป็นพระที่มีความเมตตากรุณาสูง
และถึงแม้วันนี้หลวงพ่อคูณปริสุทธโธจะละสังขารไปนานหลายปี
แต่ทุกคำสอนทุกความดีงามที่ท่านประพฤติปฏิบัติมาตลอด
ยังคงอยู่ในใจคนไทยทั้งประเทศเช่นเดียวกับเนื้อร้องของเพลงหลวงพ่อคูณ
ที่แสนจะโดนใจบวกกับจังหวะทำนองคึกคักสนุกสนาน
สะท้อนภาพเอกลักษณ์เฉพาะตัวและหลักคำสอนของท่านได้อย่างแจ่มชัด
หลายคนยกย่องว่าเพลงหลวงพ่อคูณเป็นเพลงธรรมะ
โด่งดังที่สุดเพลงหนึ่งในประวัติศาสตร์วงการเพลงของไทย
ผมไปหาท่านหลายครั้งก็โดนโดนให้กับท่านเขก
ท่านตีไม่แรงครับตีเป็นเป็น
แผ่เมตตา